คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์ระทึกกันหน่อย

แต่เหตุระทึกเนี่ยรถดับเพลิง

ลุ้นกันไปพร้อมๆกันว่าจะเป็นอย่างไรครับ
โอ้โห น่ากลัวจริง

ใครเป็นแฟนหนังสมัยก่อนรู้จักหนัง
เรื่องสปีดเร็วกว่านรก

เป็นรถดับเพลิง

หักลงข้างทางเพื่อไม่ให้ชนผู้คน
ฮะ ให้ความเสียหายน้อยที่สุดอุ้ยหวาดเสียวมากเลยอะ

สี่แยกไฟแดงถนนตรังคภูมิ

ดับเพลิงสภาพแบบนี้เลยพอตกข้างทางนะครับ

นายยืนยังวงเจริญ
อายุห้าสิบห้าปีเป็นพนักงานดับเพลิงนะครับซึ่ง

ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่นั่งข้างคนขับนะ

ที่นำรถออกมาเนี่ยเอามาวอร์มเครื่อง
เขาตรวจสอบสภาพรถเพื่อเตรียมความพร้อมของรถ
ก็ทำให้เบรกกระทันหันแล้วก็มีเสียงดังกึ๊ก

รู้เลยรู้เลยว่าเอาไม่อยู่แล้ว
แล้วมาเรื่อยจนถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นเนินลาดลงด้วยไง
คนขับก็รู้สึกว่ารถมันควบคุมไม่ได้แล้วก็พยายามใช้เบรกมือช่วยบังคับแล้ว
มันก็ชะลอได้นิดเดียวแต่มันเอาไม่อยู่จริง
รถบรรทุกน้ำมาเต็มเลยอะครับ รถก็หนักไง
แล้วก็เกือบจะไปถึงจุดที่มีรถจอดอยู่แล้วนะครับ
คนขับตัดสินใจเอางี้ละกันหักลงข้างทาง
เบี่ยงไปเลย ค่ะเฉียดมอเตอร์ไซค์ไปนิดเดียว ตรงนั้นแหละครับ
เอาสำหรับนายวิทยาคนขับนะครับ
บอกว่าเพิ่งมาขับรถดับเพลิงได้ไม่ถึงปี
แต่ด้วยความที่มีประสบการณ์เคยขับรถบรรทุกมาก่อน
ก็สามารถควบคุมเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้นะ มากนะ
เออก็ต้องชื่นชมเขาอย่างหนึ่งในเรื่องของสเต็ปนะครับ
ขับรถเนี่ยหักหลบประชาชนรถทั่วไปเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย
แล้วก็ดูแบบว่าเขามีการบีบแตร่เตือนมาก่อนด้วยนะ เขามีสติมากเลยอะโอ้โห
ชื่นชมเพราะฉะนั้นดูเรื่องนี้แล้วเราก็ไปเช็ครถของเราบ้าง
น่าจะออกไปไหนก็ต้องดูสมรรถนะมันด้วย ใช่ครับ